จังหวัดระยองมีคนไปพบศพเด็กทารกที่เป็นผู้ชายถูกเผานะฮะ
ถูกเผาจนไหม้เกรียมเลยทิ้งไว้ที่พงหญ้านะครับ
ซึ่งมีน้ำท่วมขังด้วยนี่รกด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าใครก่อเหตุและทำไปเพราะอะไรนะครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะครับจะเห็นว่ามีผู้ชายวัยรุ่นสี่คน
นี่ฮะขี่จักรยานยนต์มาจอดที่สาราอเนกประสงค์บ่อต้นจิก
ในชุมชนโขดหินสองที่มาพตะพุธระยองสองทุ่มสิบเอ็ดกันยายน
แล้ววัยรุ่นชายคนหนึ่งเปิดเบาะรถจักรยานยนต์แล้วมือซ้ายหิ้วกระเป๋าหนึ่งใบ
มือขวาถือขวดคาดว่าเป็นขวดน้ำมัน มีเพื่อนอีกสองคนคอยดูต้นทางนะครับ
อยู่ที่ม้าหินอ่อนแล้วก็คนที่ถือฮิ้วกระเป๋าเนี่ยก็เดินไปที่สนามเด็กเล่นนะครับ
่งหน้าไปยังพงหญ้าป่ากกไม่กี่วินาทีมีแสงไฟลุกโชนขึ้นมา
ก็แน่นอนแล้วฮะตำรวจก็ไล่ไปเลยนะครับหลังจากที่มีคนไปเจอศพนะครับ
สพมาพตะพุธเนี่ยจับกลุ่มคนเผาทารกได้แล้วนะครับที่บ้านหลังหนึ่ง
ในชุมชนโขดหินสองนี่แหละ อยู่ห่างจากจุดเจอศพเด็กแค่สองสามกิโลเมตร
เจอจักรยานยนต์ในภาพในกล้องวงจรปิดด้วยแล้วคนก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุแค่สิบเจ็ดปีนะ
ค่ะ ผู้หญิงด้วยนะครับก็เป็นเยาวชนหญิงอายุแค่สิบเจ็ดปี
ทั้งสองคนสารภาพนะครับบอกว่ามีปัญหาเรื่องท้องไม่พร้อม
ก็เลยกังวลว่าจะถูกว่าก็เลยเนี่ยฮะหาทางในการเอาน้องเนี่ย
ออกจากแม่ที่เป็นเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็เอาไปเผาทำลายครับ
วันนี้เราไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับทางแกนนำในชุมชนนะฮะนายดิเรกหอมหวนอายุสี่สิบเก้า
เป็นที่ปรึกษาประธานชุมชนโขดหินสอง บอกว่าวัยรุ่นสี่คนในวงจรปิด
ก็ชอบแวะเวียนมามั่วสุมแถวนี้อยู่แล้วนะฮะ
คือทีแรกอะทีแรกที่ดูกล้องก็ไม่คิดว่า ไม่ไม่คิดว่าพวกพวกน้องพวกน้องเนี่ยเขา
เขาจะทำได้เพราะว่าลักษณะเขายังเด็กอะเด็กจัดอะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดเนี่ยแบบคนคนโตยังไม่กล้ายังคิดแบบยังยังยังยังยังยังไม่กล้าทำถึงขนาดนี้
คือคือตรงจุดที่ที่เราเห็นถังที่เขาไปตั้งเป็นเป็นรอยก้นถังนะครับที่เป็นวงกลม
กับจุดที่เขาที่เจอน้องเนี่ย มันห่างอยู่ประมาณสัก สิบกว่าเมตรอะฮะ
สิบกว่าเมตรอ่าเขาเขาต้องมีการเคลื่อนย้ายจากตรงจุดเผาไปไปทิ้งแล้วครับ
แต่แต่ลักษณะคือ เขาเองเนี่ยสองคนที่อยู่สุดท้ายเนี่ยเขาเดินมาล้าง
มาล้างเท้าเพราะว่าที่ตรงนั้นมันเป็นเลนไม่รู้ว่าเขาจะเอาเด็กเนี่ยเดินไปทิ้งหรือเปล่า
แล้วก็เดินกลับมาเพราะว่ามันเละแล้วเขาก็ มาล้างเท้าตรงตรงตรงก๊อกน้ำครับ
นี่ฮะตำรวจไล่จากภาพในกล้องวงจรปิดเขาก็ไล่เจอตัวหมดแล้วครับ
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ทั้งนั้น มีผู้ที่เปิดเผยด้วยนะครับ
เป็นประธานชุมชนโขดหินสองนะครับชื่อนายจำลองนะ
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะสร้างมาสี่ปีแล้ว
สร้างให้ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจกันเอาไว้ประกอบกิจกรรม
แต่ช่วงหลังมักกลายเป็นจุดมั่วสุมของวัยรุ่นไปซะ
ขยะสกปรกด้วยมากันทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ
จนกระทั่งมีคนไปเจอศพเด็กทารกนั่นแหละ
จริงแล้วไอ้วัยรุ่นกลุ่มเนี้ย มันมาเป็นเดือนแล้ว มาเป็นเดือนแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเคยแจ้งไปแล้ว
รอบก็ไม่เคยมาดูให้เรา จนเหตุเกิดถึงค่อยเข้ามา
มั่วสุมแบบนี้ ในฐานะประธานชุมชนเราตักเตือนได้
เพราะเป็นลูกบ้านของเราไง ตักเตือนได้
แต่นี่มันเป็นคนนอกชุมชนเราก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเท่าไรแค่
ไปพูดคุยไอ้หนูพวกขยะพวกนี้กินกินแล้วเก็บให้หน่อย
แล้วก็ได้แค่เตือนได้แค่นี้เองครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับภูมิกับการสพมาพตะพุธ
พันธมตเอกภาสกรภัยจิตบอกว่าเมื่อวานนี้
ผู้ปกครองของผู้ต้องหาทั้งสองคนเยาวชนชายหญิง
นำหลักทรัพย์มาขอประกันตัวคนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ก็ให้ประกันตัวไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็รอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หรือว่าการเชื่อมโยงไปสู่ข้อหาอื่นนะครับเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่เข้ามาด้วยกันกับวัยรุ่นที่ก่อเหตุไปเผาเด็กนะฮะ
ก็สอบปากคำเรียบร้อยแล้วสอบกันจนสิ้นสงสัยแล้วว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับ